ไทยรัฐทีวีกับลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสด และการจัดการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทาน Kings Cup ครั้งที่ สี่สิบสี่
ซึ่งถือว่าเป็นการจัดการแข่งขันฟุตบอลระดับเอเชียที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศที่ยังมีการจัดการแข่งขันอยู่
พร้อมเฉลิมฉลองวาระสำคัญที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ฉลองสิริราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี
โดยมีการจัดการแข่งขันไปเมื่อวันที่ สาม และ ห้า มิถุนายน ปี
สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับทีมชาติไทยได้ประตูขึ้นนำจากธีรศิลป์แดงดา
ในส่วนของการถ่ายทอดสด เพื่อให้เข้าถึงทุกความรู้สึกของการแข่งขัน
ไทยรัฐทีวี ยิงสัญญาณแบบสดๆ และสามารถถ่ายทอดสดได้ทันท่วงที
จากทั้งในและนอกสนาม
โดยเฉพาะการจัดกิจกรรมบริเวณแฟนโซน เพื่อให้แฟนฟุตบอลทีมชาติไทยได้ร่วมสนุก
พร้อมลุ้นรับของรางวัลมากมายจากไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
ต่อเนื่องทุกอารมณ์ของการรับชมการแข่งขัน
ซึ่งถือว่าเป็นมาตรฐานการถ่ายทำระดับโลก
ที่นำเข้ามาใช้ในการถ่ายทอดสด
เพื่อให้คุณได้รับชมแบบเต็มตา
จับทุกช่วงเวลาสำคัญทุกความเคลื่อนไหวของการแข่งขัน

เราได้วางไมค์ไว้ทุกจุดที่ใช้ในการถ่ายทอดสดถึง สิบหก ตัว
ทำให้ผู้ชมทางบ้านได้รับชมและรับฟัง
เสมือนได้ร่วมเชียร์ไปพร้อมกันกับผู้ชมในสนาม

อุปกรณ์ถ่ายภาพทางอากาศที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย

ด้วยความเร็ว สี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง

ทำให้คุณรับชมภาพแบบคมชัดในทุกช่วงเวลาสำคัญ

เพื่อให้ผู้ชมได้เข้าถึงและเข้าใจ
ที่ ออกแบบ มาให้ใช้ ในการ ถ่ายทอดสด เปิดด้วยทีม ชาติไทยก่อนครับ ครับ
เพื่อวิเคราะห์เกมการแข่งขันและบรรยากาศภายในงานแบบสดๆ
กันถึงในสนามราชมังคลากีฬาสถาน
เพราะสิ่งสำคัญที่สุดของเราคือความถูกต้องและเสมือนจริง
ให้การวิเคราะห์ทุกแมตช์การแข่งขันเป็นไปอย่างสมบูรณ์และครบถ้วน
เราพร้อมที่จะพาคุณเข้าสู่ปรากฏการณ์ใหม่
แห่งการรับชมการถ่ายทอดสดกีฬา
ที่ชัดทุกความเคลื่อนไหว

ทุกอรรถรสของการแข่งขัน
สู่สายตาของคนไทยทั้งประเทศ